ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
จะพาย้อนไปดูเหตุฆาตกรรมสยองขวัญอีกหนึ่งคดีนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลมาเที่ยวกับภรรยาที่ไทยนะครับ
ก่อนจะฆ่าชำแหละร่างทิ้งคลองพดุงกรุงเกษม
ตำรวจต้องใช้เวลานะฮะในการคลี่คลายคดีเนี่ย
แต่ก็ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
มีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกชำแหละอยู่ในกระเป๋าเดินทางสีดำ
ลอยอยู่ในคลองพดุงกรุงเกษมหน้าสถานีสูบน้ำกรุงเทพ

ตำรวจสนพระพาชัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบกระเป๋าปริศนาใบนี้อย่างละเอียด
พบชิ้นส่วนมนุษย์ช่วงลำตัวตั้งแต่คอถึงเอวผิวขาวไม่มีท่อนแขนและส่วนศีรษะ
นอกจากนี้พบผ้าขนหนูของโรงแรมซึ่งตั้งอยู่บนถนนกรุงเกษม
กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่คนร้ายทิ้งร่องรอยไว้
ตำรวจไม่รอช้าเดินหน้าหาเบาะแสที่โรงแรมแห่งนั้นทันที
ก่อนเจ้าหน้าที่โรงแรมให้ข้อมูลว่าพบพิรุธของลูกค้าชายหญิงชาวอิสราเอลคู่หนึ่ง
คือ อีลี่โคนเฮดและแครอลโคนเฮด
พวกเขาได้มาเปิดห้องพักเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แต่อีกสี่วันต่อมาฝ่ายชายได้มาขอเปลี่ยนห้อง
โดยไม่ปรากฏว่าแฟนสาวตามมาอยู่ด้วย
อีลี่ถูกนำตัวมาสอบสวนเขาให้การปฏิเสธ
ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบห้องพัก
พบประตูห้องน้ำมีคราบเลือด
ที่อ่างอาบน้ำมีรอยขูดขีดจากของมีคม
และม่านพลาสติกมีรอยถูกกรีด
ขณะที่กล้องวงจรปิดในโรงแรม
บันทึกภาพขณะที่เขาหิ้วกระเป๋าสองใบขนาดใหญ่
เหมือนที่พบบรรจุชิ้นส่วนศพและใบเล็กอีกหนึ่งใบ
ออกจากโรงแรมช่วงเที่ยงคืนก่อนกลับเข้ามาตัวเปล่า
และเมื่อตรวจกล้องวงจรปิดย้อนหลังไปคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
แค่เราขึ้นลิฟต์กับอีลี่ด้วยท่าทางเหมือนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนเข้าห้องพักและไม่มีใครเห็นเธออีกเลย
วันเวลาผ่านไปไม่เพียงคดีเริ่มคลี่คลาย
แต่ชิ้นส่วนศพของเธอก็เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นความหดเหี้ยมของสามี
จากสภาพชิ้นเนื้อที่มีรอยคมมีดกรีดเวอะวะและหนังศีรษะที่ถูกถลก
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีพยานปากสำคัญเป็นคนขับรถแท็กซี่ให้การว่า
อีลี่เรียกรถให้ไปส่งพัทยาแต่เขาปฏิเสธ
เมื่อขับรถผ่านคลองอีลี่สั่งให้หยุดรถ ก่อนนำกระเป๋าเดินทางทิ้งลงคลอง
รวมทั้งเจ้าของร้านขายมีดและกระเป๋าเดินทางย่านโบเบให้การยืนยันว่า
อีลี่มาซื้อของที่ร้านก่อนวันเกิดเหตุ
อีลี่จำนวนต่อหลักฐานให้การยอมรับสารภาพในชั้นศาลว่า
เขาได้ตั้งใจนัดภรรยามาเมืองไทยเพื่อปรับความเข้าใจให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
หลังจากภรรยาต้องการหย่าร้างแต่มีปากเสียงด้วยความแค้นและหึงหวงจึงลงมือก่อเหตุ
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตก่อนลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
และได้รับการลดโทษเรื่อยมากระทั่งพ้นโทษเมื่อปี สองพัน
ถูกผลักดันออกนอกประเทศ ผ่านไป หก ปีอีลี่เปลี่ยนชื่อแอบเข้าเมืองไทย
เขาถูกจับได้ที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว ถูกผลักดันออกนอกประเทศอีกครั้ง